แต่ว่าน้องผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยน้องเขาเป็นสาวประเภทสอง
ใช่ค่ะน้องติ้งคนก็เลยสงสัยว่าเป็นน้องสาวน้องตุ้มนักมวยดังหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตอนนี้ได้รับฉายาขนานนามว่าเป็นน้องตุ้มสองเลย
อดีตสาวประเภทสองที่เป็นนักมวยไทยดังนะฮะเราคุยกับน้องเขาแล้วนะครับ
คือเอาละก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยน้องเขาบอกน้องเขาเป็นสาวประเภทสอง ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนคนนี้เพื่อนผู้ชายคนนี้เหยียดเพศตลอดแล้วถึงขั้นท้าต่อย ท้าต่อยน้องบอกเขาก็ไปต่อยด้วย
ใช่น้องบอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการใช้กำลังหรือใช้ความรุนแรงนะ
แต่โดนเหยียดมาตลอดเลยจนทนไม่ไหวอะ อืม ค่ะ น้องบอกไม่งั้นก็โดนอยู่เรื่อย สุดท้ายต่อยกันแล้วเป็นยังไงเนี่ยไปดูนะฮะ
เอาดิ เออปิ๊กเอาไปทางปิ๊กไปทาง เออไปทางปิ๊กไปทางเออไปทางปิ๊กเอาขึ้นเขา อย่าแพ้กระเทยไอเปล่า เอาขึ้นเขาปิ๊กขึ้นเขา เออเออทำไมอะเออ ทำไมอะ อืมอืม
สุดท้ายชายหนุ่มคนนี้เนี่ยยืนหอบแฮกเลยนะฮะ
ข่าวสองนำมาลงเอาไว้นะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
กลางซอยประชาอุทิศห้าสิบแปดนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะค่ะ
แต่เอาเป็นว่าเราก็อยากจะทราบความจริงว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
เราได้คุยกับน้องติ๊งนะครับน้องติ๊งและน้องอันน้องอันคือเพื่อน
ติ๊งที่อยู่ในเหตุการณ์และคือคนถ่ายคลิปนี่นะฮะโอ้นี่เห็นไหม
ใส่กันไม่ยั้งเลย น้องติ๊งเนี่ยบอกว่า น้องเนี่ยอายุยี่สิบปีนะน้องเป็น
สาวประเภทสองนะครับส่วนน้องอันเนี่ยอายุสิบเจ็ดนะก็เลยต้องขออนุญาต
ลอหน้าไว้หน่อยยังเป็นเยาวชนอยู่นะฮะส่วนนี้คือน้องติ๊งน้องติ๊ง
บอกว่าฝ่ายชายที่น้องไปชกไปต่อยด้วยเนี่ยเขาเป็นขาใหญ่อยู่
ในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าส่วนน้องติ๊งเนี่ยบ้านอยู่ซอยประชาอุทิศ ห้าสิบแปดอ่าก็
ไม่ไกลกันมาก รู้จักกัน แล้วไม่ได้รู้จักแค่แบบเพื่อนเด็ก
รู้จักกันด้วยรู้จักกันคุ้นเคยแบบพ่อแบบแม่ก็รู้จักกันนะรู้
จากกันยันญาติผู้ใหญ่อะ แต่ที่ต้องมีเรื่องเกิดขึ้นน้องบอกว่าน้องก็
เลยนะเนื่องจากฝ่ายชายคนนี้เนี่ย ทักแชทมาก่อนจะดึงน้องเข้ากลุ่ม
พอดึงเข้ากลุ่มมากลายเป็นว่าเออมันไม่ได้พูดคุยปกติ
ดึงเข้ากลุ่มมาเพื่อรุมด่า แล้วหนักเข้าถึงขั้นจะยกพวก
ขู่ยกพวกจะมาทำร้ายที่ผ่านมาน้องก็ไม่สนใจ
จนกระทั่งมันมีประเด็นล่าสุดแล้วน้องทนไม่ได้
คือเริ่มถูกเหยียดเพศแล้วถูกบูลลี่แล้ว แล้วหนูก็ไปตอบโต้แล้วทีนี้เขาก็ด่าหนูเหยียด
โกรธมากนะก็เลยของขึ้นนัดมาน้องบอกนัดมาน้องก็ไป
เขาเหยียดเพศเรายังไงอะครับ เขาด่าเหมือนทำนองบอกว่า พวกหนูสายเหลืองบอกว่าให้หนูโดน
แล้วจากนั้นเขาก็ข่มขู่เรา

ใช่เขาจะเขาจะดักทำร้ายหนูอีกรอบนึงนะ
แต่หนูยังไม่แน่ใจว่าเขาแต่หนูว่ามั่นใจว่าเขาต้องทำหนูแน่
เวลาเขาเจอข้างหนูข้างนอกพวกหนูข้างนอกอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายเริ่มต่อยเราก่อนเลย

แล้วหลังจากนั้นหนูรัวหมัดใส่เขายังไงคะ
หนูทำอะไรได้ก็บอกดิ
หนูสู้ได้เท่าที่หนูสู้อะพี่

เขาก็จะเอาคนอื่นมาลงแทนอีก

พอเขาเขาสู้ไม่ได้เสร็จทีนี้เขาจะเอาคนอื่นมาลง

เรามีทักษะการต่อยมวยไทยอะไรมาไหมคะ
ไม่มีค่ะพี่

ไม่มี บอกไปดูกล้องได้ที่บ้านมีกล้อง
ตอนที่วินาทีตอนที่ เราลอยเข่าไปโดน จมูกเขา จนเลือดไหลนะ

ของน้อง จังหวัดจังหวัด
หนูไม่คิดอะไรพี่หนูสู้อะไรหนูคือหนูสู้ได้

โมโหด้วยความที่หนูโมโห อืม

คือไม่ได้ไปเรียนต่อยมวยหรือว่าเรียนมวยไทยอะไรมา
แต่สู้แบบคือใจสู้

แต่น้องผู้ชายนี่เขาใส่กางเกงนักมวยมาเลยนะ
น้องผู้ชายที่ที่ใส่กางเกงนักมวยมา
คู่กรณีของน้องติ๊งนี่ถ้าจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกกับเราได้นะฮะ

มันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ

หลังจากเกิดเหตุการณ์พอชกกันตรงนี้เสร็จเนี่ย
คู่กรณีวันนั้นคือสู้ไม่ไหว
อบแฮกแล้วก็เลือดออกปากอะไรพวกนี้นะครับ
แชทมาบอกขอล้างตา

แต่คุยไปคุยมาน้องติ๊งบอกมันไม่ได้แฟร์ไง
ไอ้ที่ว่านัดล้างตานัดล้างตากันเนี่ย
กลายเป็นว่าไม่บอกว่าจะไปเจอที่ไหนอะไรยังไง

ก็เลยต้องมาเปิดเผยเรื่องราวให้รู้หน่อยว่าเออ

ติ๊งบอกว่าการต่อสู้แบบนี้เป็นสิ่งไม่ถูกต้อง

แต่น้องทำไปเพราะว่าไม่อยากให้ใครมาเหยียดเพศ
ต้องการปกป้องศักดิ์ศรีอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อันนี้เราได้คุยด้วยนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่อยากจะให้มีนัดล้างตาอะไรกันอีกนะคะ

คุณผู้ชมคะเราเล่าข่าว